ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุแต่ว่า
อุบัติเหตุนี้นะครับรถแท็กซี่

ขับฝ่าครึ่งกั้นรถไฟฮะทางรถไฟหลักสี่นี่เอง
คุณผู้ชมดูสภาพสิครับค่ะโอ้โหพังยับเยินฮะ

คนขับรถแท็กซี่เสียชีวิตอยู่ในรถครับ
เหตุเกิดช่วงเช้าที่ผ่านมาตรงนี้เป็นทางข้าม
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นทางรถไฟฝั่งขาออก
ถึงสถานีบางเขนอยู่แล้วคุณผู้ชมตรงนี้
พบขบวนรถไฟกรุงเทพแก่งคอยครับจอดนิ่งในสภาพพุ่งชน
รถแท็กซี่พังยับเยินคนขับรถแท็กซี่เสียชีวิต
นายมานะเวททัพพนักงานรถไฟให้การว่า
ตีห้ายี่สิบนาทีครับคุณผู้ชมครับรถไฟออกจากสถานีหัวลำโพง
่งหน้าสถานีแก่งคอยเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ
พนักงานประจำแยกก็มาปิดเครื่องกั้นห้ามรถผ่าน
แต่จู่คุณผู้ชมรถแท็กซี่คันดังกล่าวขับฝ่า
เครื่องกั้นเข้าไป ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับทีมข่าว
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นวินาทีที่รถแท็กซี่ฝ่าเครื่องกั้นครับ

คือเขาเลี้ยวเขาเลี้ยวขวาแล้วเขาก็ไม่เห็นรถไฟ

คือกะจะไปต่อเลยนะ

คนขับรถแท็กซี่เสียชีวิตในซากรถกู้ภัย
ต้องใช้อุปกรณ์งัดร่างเขาออกมา

ชื่อ ร้อยตีชูชีพวังทอง
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลื่อนย้ายนะครับ
รถแท็กซี่ให้พ้นจากทางรถไฟ
เพราะว่าเวลาดังกล่าวก็จะมีรถไฟขบวนอื่นในแล่นผ่านอีก

และพยานที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
และจะประสานญาติของคนขับรถแท็กซี่ต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ